เปิดเทอมแบบนี้ตอนนี้กระแสเรื่องอะไรมานะ
คัง คู่ใบ เปิดเทอมแบบนี้แหม จะเป็นอะไรอื่นได้ล่ะคะ คังคุ ไบ คังคุไบ
นอกจากคังคุใบค่ะ คุณครู cover
อย่าว่าแต่คุณครูเลยครับตอนนี้เพื่อนผมผู้หญิงครึ่งหนึ่งนะฮะ
ดูดูดูดูดูจัดเต็มมากเลยนะโอ้โหโอ้โห

พร้อมกับผ้าคลุมศีรษะไม่เหมือนคังคุใบตรงไหน
เอาปากกาไปวงค่ะนะฮะ
ยกมือท่วมหัวตามแบบภาพยนตร์ชื่อดังเลยนะคะ
สร้างความฮือฮาให้กับนักเรียนแล้วก็ชาวโซเชียลเป็นอย่างมาก
มีคนเข้ามาแซวติดตลกนะคะบอกว่า
ปังสุดในโรงเรียนแต่ตอนนี้เอาผ้าคุมหัวเอาผ้าคุมโต๊ะไปคืน
กำลังตามหาอยู่

น้องปุ้ยฮะคำถามสำคัญโรงเรียนไหนครับ

นี่ภาพเมื่อสักครู่เป็นภาพขณะที่กลุ่มนักเรียนเดินตาม
ชาวเน็ตบอกว่าเหมือนฉากตอนที่คังคู่ใบเนี่ย
พาลูกไปสมัครเรียน เหมือนเลย อ๋ อ